ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีนความรักคนโสดจะพบคนที่ใช่
บ่มเพาะความรักคนที่อยู่ไกล คนที่มีคู่รักจะได้ลงเอยกันในเดือนนี้
คนมีครอบครัวจะได้ลูกสมใจปรารถนา สุขภาพ ระวังบาดเจ็บที่เท้า
ไมเกรนโรคหัวใจหรือหลอดลมควรใกล้ชิดแพทย์มากขึ้น
ไม่ควรเข้าใกล้น้ำอาจรับเคราะห์ถูกลุกหลงหรือบาดเจ็บ
การเงินรายได้มีความโดดเด่นมีโอกาสรับเงินก้อนใหญ่
สะสมเป็นเงินออมได้จะได้โบนัสหรือผลประโยชน์ที่ลงทุนไว้
เงินทุนไหลเข้าธุรกิจเป็นกอบเป็นกำ การงานผู้ใหญ่ให้ความเมตตา
จะมีผลต่อตำแหน่งใหญ่ในวันหน้าจะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดน
งานจะทำให้พบรักมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์